วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ถ้าเกิดว่านับเวลาย้อนกลับไป
ก็ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทย
จากระบอบสมบูรณายาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เลยมีการจัดกิจกรรม
เพื่อรำลึกถึงคณะราชหลายพื้นที่เลยค่ะ
ทายาทคณะราชนำโดยพันตรีพุทธินาถพหลพลพยุหเสนา
นางจีรวัตรพิบูลสงครามปัญญารชุน
บุตรสาวของจอมพลปพิบูลสงคราม
นางสุดานางดุษฎีพนมยงบุตรสาวนายปรีดีพนมยงค์
พร้อมด้วยญาตินะคะวันนี้ก็เดินทางมากราบอัฐิ
ของคณะราชภายในองค์เจดีวัดพระศรีมหาธาตุบังเขนค่ะ
พร้อมกับทำบุญถวายสังขทานพระยี่สิบสี่รูปให้แก่บรรพบุรุษนะคะ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงเกียรติภูมิในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
จากระบอบสมบูรณายาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า

คณะราชได้ปูทางมอบต้นไม้ประชาธิปไตย

เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะทำให้ประชาธิปไตยเติบโต
ตามเจตนารมณ์ของคณะราช

ว่าให้ช่วยกันทำให้ประชาธิปไตยเบ่งบานให้ได้ค่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของการจัดกิจกรรม

ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มีการจัดกิจกรรม
เจ็ด รอบ คณะราษฎร แปดสิบสี่ ปีอภิวัตสยาม

โดยกลุ่มกวีมันศูนย์และนักกิจกรรม

โดยมีการอ่านบทกวีและวางช่อดอกไม้

คุณผู้ชมครับแต่ว่าระหว่างจัดกิจกรรม

เดินทางมาถึงบริเวณพื้นที่จัดกิจกรรม

บริเวณวงเวียนหลักสี่นักศึกษากลุ่ม

มิถุนายนปัดฝุ่นประชาธิปไตยแต่ถูกตำรวจสนบางเขนเจรจา
เพื่อขอให้ยุติกิจกรรม เนื่องจากว่าผิดคำสั่งคสชที่ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน
แต่ว่าการเจรจาไม่เป็นผลนะครับตำรวจจึงเข้ารวบตัวนักศึกษาทั้ง เจ็ด คน
ไปยังสนบางเขนเพื่อเตรียมแจ้งข้อหาต่อไปครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
ได้นำตัว สิบสาม นักกิจกรรมขบวนการประชาธิปไตยใหม่
และอดีตนักกิจกรรมสหภาพแรงงานไทรอัม
ที่ลงพื้นที่ตลาดนัดบางพลี
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูลเมื่อวานนี้
มาถึงสารทหารกรุงเทพเพื่อขออำนาจศาลฝากขังแล้ว
ในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคอสชที่ สามทับสองพันห้าร้อย
ชุมนุมเกิน ห้า คน และข้อหาผิดพระราชบัญญัติประชามติมาตรา หกสิบเอ็ด
โดยผู้ต้องหาทั้ง สิบสาม คนมีเพียง ห้า คนนะคะ
ที่จะยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งก็คือนางสาวพันทิพย์แสงอาทิตย์
นางสาวกรชนกชนะคูณ นางสาวเตือนใจแวงคำ
นางสาวปีใหม่รัฐวงศาและนายรักชาติวงอธิชาติ

ส่วนอีกแปดคนที่เหลือไม่ขอประกันตัว
พร้อมยืนยันว่าไม่ยอมรับอำนาจที่ไม่ชอบธรรมของคสช.กระทำอารยะขัดขืนไม่ให้ความร่วมมือในการสืบสวนสอบสวนค่ะซึ่งในทั้งหมดแปดรายนี้พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะคะก็คือข้อหาขัดคำสั่งคสช.ที่ ยี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่ยอมให้ความร่วมมือแก่เจ้าพนักงานใน
การพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยค่ะ ขณะที่วันนี้ฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยนะคะ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีบอกว่า

แปดสิบสี่ ปีการเปลี่ยนแปลงการปกครองทุกฝ่าย
อยากเห็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
โดยเฉพาะช่วงนี้กำลังจะมีรัฐธรรมนูลใหม่นะคะ
อยากเห็นรัฐธรรมนูลที่เป็นประชาธิปไตย
ส่วนนายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิกปปส.
ก็ใช้โอกาสนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยนะคะ
เป็นวันเริ่มต้นอธิบายเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูลให้กับประชาชน
ที่อาจจะไม่มีเวลาได้อ่านนะคะเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ